สถานการณ์รอบด้านเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ
นอกจากเราสองคนที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า ให้คุณผู้ชมฟังแล้วค่ะ
ช่วงนี้นะคะอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรล่ามภาษามืออยู่กับเราหลังจากนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มด้วยนะคะ
พูดถึงเรื่องของโควิดสิบเก้าต้องเริ่มด้วยตัวเลขก่อน
เมื่อวานนี้ตัวเลขทำให้เรายิ้มกว้างขึ้นไปอีกหลังจากยิ้มกว้างมาหลายวันแล้วกว้างขึ้นไปอีก
ตัวเลขตอนนี้เลขนำหน้าเป็นหนึ่งแล้วนะอยู่หลักสิบแล้วนะคะ
แต่ปลายมันยังเป็นเก้าอยู่นะก็คือเฉียดยี่สิบอยู่
เมื่อวานนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้น สิบเก้า รายด้วยกันสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ
แต่กลับมามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะก็คือหนึ่งรายหลังจากที่ก่อนหน้านี้
ไม่มีผู้เสียชีวิตไปสามวันใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้มีคำถามเกิดขึ้นเอาถามกันทุกวันแหละเกี่ยวกับเรื่องของมันลดลงถึงขนาดนี้แล้ว
เบาใจได้หรือยังเบาใจจนถึงขั้นผ่อนปลนได้หรือยัง
เรามีคำตอบนะคะแต่ว่ามาดูเรื่องของตัวเลขกันก่อนนะคะ
ตัวเลขผู้ป่วยใหม่สิบเก้าราย ส่วนตัวเลขผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่ม
เอาเฉพาะเมื่อวานนี้วันเดียวนะหนึ่งร้อยเก้ารายเยอะนะคะ
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกหนึ่งศพ
ดูรายละเอียดผู้เสียชีวิตหน่อยนะคะเป็นรายที่สี่สิบแปดของประเทศไทยค่ะ
อายุห้าสิบปีขับรถแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารสนามมวยลุมพินี
มีโรคประจำตัวเบาหวานและสูบบุหรี่
เริ่มป่วย สิบแปด มีนาคม อาการคือไข้ต่ำค่ะ หายใจลำบาก
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลได้ยาแล้วก็รับกลับบ้านไป
แต่ว่าทานยาไปพักหนึ่งค่ะอาการไม่ดีขึ้นก็คือผ่านไปประมาณห้าวัน
มีนาคมตัดสินใจไปหาหมออีกครั้งไข้สูงขึ้นหายใจลำบากขึ้นอีก

เจ้าหน้าที่ค่ะจับตรวจโควิดทันทีนะคะ
พบว่าป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าหลังจากนั้นค่ะ
อาการแย่ลงเรื่อยและเสียชีวิต ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา
ตัวเลขสะสมทั้งประเทศตอนนี้นะคะ สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันหนึ่งร้อยแปด ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หกร้อยห้าสิบห้า ราย
ดูสองตัวเลขนี้ให้ดีนะคะกลับบ้านแล้วตั้งสองพันแน่
ตอนนี้รักษาตัวคือ หกร้อยห้าสิบห้า เสียชีวิตสะสม สี่สิบแปด ศพด้วยกันค่ะ
หลังจากตัวเลขมันปรากฏออกมาเป็นแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ตัวเลขคนที่กลับบ้านได้แล้ว
คนที่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
หลายคนมองว่ามันเบาใจได้หรือยังเบาใจจนถึงขั้นผ่อนปลนได้หรือยัง
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคระบุว่า
ตัวเลขที่มันลดลงเราก็ดีใจแหละเพราะเป็นความร่วมมือของพวกเราไง
สิบสี่วันที่ผ่านมาเราทำได้ดี

ขอดูสถานการณ์ต่อไปก่อน
หากถึงเวลานั้นอาจสามารถผ่อนปลนได้เช่นการออกมานอกพื้นที่
แต่จะต้องอยู่ภายใต้พฤติกรรมใหม่เช่นใส่หน้ากากอนามัยทุกคน
ยึดการเว้นระยะห่างทางสังคมให้เป็นนิด
นอกจากนี้เนี่ยนะคะก็ยังบอกด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ
คำว่าผ่อนปลนเนี่ยมันไม่ใช่การยกเลิกนะยังต้องทำเหมือนเดิม
การผ่อนปลนต้องควบคู่กับการป้องกัน
รวมถึงการตั้งจุดคัดกรองต่างต้องทำเหมือนเดิมค่ะ

สิ่งที่เขาเป็นห่วงอีกหนึ่งอย่างก็คือ
การเดินทางกลับของคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ

คนที่เขาอยากกลับบ้านมันก็เพิ่มขึ้นทุกวัน
เมื่อวานนี้ค่ะสองร้อยคนเดินทางกลับจากญี่ปุ่นและไต้หวัน

เจ้าหน้าที่ยังคงทำงานเข้มงวดเหมือนเดิมคือ

โรงแรมแห่งหนึ่งย่านห้วยขวาง
ซึ่งผู้ที่กักตัวก็จะถูกห้ามเลยนะ

แต่สามารถญาตินะสามารถเอาของมาให้ได้
มาตรการทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจนะคะ
อกจากนี้ค่ะหลายคนที่เขาอยู่แถบโรงแรมเนี่ยนะ
ก็เป็นห่วงแต่ทางรัฐฝากมาเลย
บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงมาตรการเขาดีค่ะ